มาติดตามความพร้อมของทีมชาติไทยจะลงแข่งขันสี่โมงเย็นนะครับ
ก็เป็นฟุตบอลซีเกมนัดที่สามในรอบแบ่งกลุ่มของสาย บี ครับ
เราชนะมาสองเกมก่อนหน้านี้นะครับเหนือสิงคโปร์สามต่อหนึ่ง
แล้วก็ชนะมาเลเซียอีกสองต่อศูนย์การเจอสปลาวคู่แข่งในนัดต่อไปนะครับ
ก็มั่นใจเหมือนกันว่าจะเก็บอีกสามคะแนนได้

ก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของคนที่ลงก่อนหน้านี้
ซึ่งเริ่มมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ล้าสะสมกันแล้วครับ โปรแกรมค่อนข้างแข่งถี่หลังจากนี้เลยนะครับ
ก็แทบจะวันเว้นวันเลยแหละครับแล้วก็สองวันเตะทีหนึ่ง
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับซึ่งก็ต้องวางแผนกัน
สำหรับโปรแกรมนัดนี้เจอสปปลาวสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับ
เศรษฐศิษย์สุวรรณเศษกองกลางจากเชียงรายก็ลงซ้อมทันทีที่เดินทางมาถึงนะครับ
ส่วนโจทันเข็มดีก่อนหลังจากราชบุรีก็จะมาสมทบกับทีมวันนี้นะครับ
เรื่องโอกาสเข้ารอบทีมวางแผนเข้ารอบต่ออยู่แล้วแต่ยังมองแบบเกมต่อเกม
ฟุตบอลชายซีเกมรอบแรกหากมีคะแนนเท่ากันนะครับจะดูที่ผลงาน Head to Head ก่อน
และถ้าเกิดว่า head to head ยังเท่ากันอีกก็จะมาดูที่ผลต่างประตูได้เสียครับ
คาดการณ์เสียตัวจริงของไทยนะครับพบกับทางสปป.ลาวระบบการเล่นเนี่ย
สี่ สาม สาม ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันบ้างนะครับเริ่มจาก
ผู้สาประตูจะเป็นธีรวุฒิสวนสันนะครับแนวรับจากขวาไปซ้าย
พงศกรตรีศาสตร์บุครีเหล็มดีทรงชัยทองฉ่ำ
แล้วก็อภิษฎแสงสีคำม้วนกองกลางอิรฟานดอลล้อกับ
ชีวพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์แล้วก็ปุรเชษฐทอดสนิท
ส่วนสามประสานแดนบนครับอนันยอดสังวาน
อาชิตพลคีรีรมและชานรงค์พรมศรีแก้วครับ